มาดูต่อกันที่คนหล่อขอทำดีกันบ้างนะคะแต่เรื่องทำดีเนี่ยเราก็ว่ากันไปแล้วกันนะคะ
กลับมาเป็นปีที่สิบสองนะ คึกคักมาก แตกเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหม
ไม่ใช่ใครนะที่เห็นหัวแป้คุณโอ๊ตปาโมดค่ะเขาทำแนวเลเก้
นี่แหละสิบเจ็ดหนุ่มหล่อขอทำดีปีสิบสองมาแถลงข่าวให้แฟนคลับได้เฮลั่นสนั่นเซ็นทรัลเวิลด์กันค่ะ
อย่างที่บอกไปเรื่องทำดีก็ว่ากันไปแต่เรื่องต้องให้กำลังใจป๊อปปองกูลก็ต้องมานะ
อย่างนักร้องหนุ่มขวัญใจนุษย์อย่างเป๊กผลิตโชคค่ะ
เช่นเดียวกันกับโอ๊ตปราโมท
บอกเลยว่าช็อกข่าวงานแต่งเพื่อนนะ
เพราะว่าตัวเขาเองรู้จักแค่คุณโบเท่านั้น

ใครในเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่มีชื่อเสียงเนี่ยที่มีชื่อเรื่องนี้

เพราะว่าโดนขุดโดนแซะขึ้นมาอีกครั้งนะคะ

เดี๋ยวไปฟังคุณโอ๊ตปราโมทประธานกับผม
ทรงใหม่ของเขากับเรื่องให้กำลังใจพี่ป๊อป
และเรื่องที่บอกว่าอย่าโยงมาหาเขาได้ไหมคะ
รวมไปถึงคุณเป๊กด้วยนะคะไปดูเต็มเลยค่ะ
ผมก็อาจจะให้ข้อมูลตรงนี้มากไม่ได้

เพราะว่าพูดเรื่องของคนอื่นไม่เก่งไม่สะดวกครับ
ก็ให้เมื่อวานพี่ป๊อปแถลงข่าวแล้ว
ก็คิดว่าทุกคนน่าจะกระจ่างแล้วครับ
ถึงแม้ว่าพี่ป๊อปจะตัดสินใจยังไงนะครับ
ก็เคารพการตัดสินใจของพี่ป๊อปแล้วก็ ยังคงรักแล้วก็เคารพเสมอครับ
เอางี้ด้วยความสัตย์จริงเลยนะครับ ผมไม่รู้เรื่องเลย ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ถ้าพี่ป๊อปจะแต่งงานและผมรู้เรื่องถามว่าผมจะไม่ไปงานแต่งเหรอ
ผมเต็มที่คือให้กำลังใจ คือผมก็รู้ว่ามันแย่แหละ เรื่อง
เรื่องเรื่องของการทำผิดก็ว่าไปเรื่องของการทำผิด
วันที่เราแย่ เป็นพี่ป๊อปนี่แหละที่อยู่ข้างเรา
ฉะนั้นผมก็บอกมันว่าฉะนั้นวันนี้พี่พี่แย่ผมจะไม่ทิ้งพี่เว้ย
ผมก็จะอยู่ข้างพี่ผมไม่อยากให้ทุกคนไปลุมด่าจน
ถ้ามันคิดสั้นขึ้นมาแล้วมันเป็นอะไรไป
ถามว่าพี่ทุกคนรวมไปถึงคนที่ลุมด่าทุกคน โอเคเหรอ
แต่คอนก็คือยังยังเป็นวันเวลาเดิม
ณตอนนี้นะครับณตอนนี้ก็ยังเป็น
ซึ่งซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะในระหว่างนี้
คือมันก็คงเป็นความลับมาจริงนะคะไม่งั้น
คือคนสนิทอย่างพี่โอ๊ตเนี่ยควรจะต้องรู้แต่ไม่รู้เลย
ดิฉันถามหลังใหม่นะเอาโอ๊ตจริงแกไม่รู้จริงป่ะ
บอกไม่รู้จริงรู้แต่โบไม่รู้จักปลาเลยนะคะ

ผมจริงฉันก็บอกไปแล้วนางก็บอกว่านางจะมีเพลงใหม่

ส่วนเรื่องคอนเสิร์ตสามแยกปากหวานที่ตอนแรกมีสามแยก

คือเอาจริงคอนเสิร์ตไม่เลื่อนเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
เวลาสถานที่จัดงานมันหายากมากนะ

ข้ามปีฮอตมากแต่ว่ามันมีข่าวว่าคุณป๊อปอาจจะถอนตัว

แต่ถ้าถอนตัวแล้วมันจะสนุกไหมล่ะ สามแยกได้ไง
แต่สามแยกปากหวานถ้าใครดูมันเป็นคอน
เสิร์ตทอล์กโชว์ที่แบบเมาส์มอยเรื่องแบบเนี่ยเรื่องผู้ชายอะเรื่องมีกงมีกิ๊กแล้วมันจะพูดออกเหรอ ก็ต้องรอดูนะคะเร็วๆนี้ว่าจะมีการถอนตัวหรือปรับเปลี่ยนอะไร เข้าตัว
สำรวจในโลกโซเชียลนะที่เขาบอกว่าให้เลือกว่าจะแบนผลงานไหมหรือว่าไม่แบนเนี่ยก็ไม่แบนเยอะกว่านะ ใช่
คนไทยลืมง่ายนะคะ แต่ว่าไม่รู้หลายคนก็เปรียบเทียบว่าจะลืม